วันนี้เนี่ยคุณปอที่เป็นคนนัดคุณกติกตั้งแต่แรก

ชวนมาล่องเรือกันจิบวายกัน
เป็นเจ้าของเรือด้วยแล้วก็สลับขับเรือกับคุณโรเบิร์ตด้วย ค่ะ
บอกในรายการโหนกระแสกับพี่หนุ่มกัญชัยบอกว่าเดี๋ยวหลังจบรายการพี่หนุ่มนะ
ผมจะไปคุยกับคุณแม่ของคุณแตงโม
จะบวชให้บวชให้กับแตงโม อยากจะขอโทษ อยากจะขอโทษ
แล้วจากนี้ไปจะดูแลคุณแม่เองใช่ไหมดูแลคุณแม่คุณแตงโมแทนคุณแตงโม
เราก็ถามไปยังพี่ชายของคุณแตงโมนะครับพี่ชายคุณแตงโมที่ไปตั้งแต่คืนแรกเลย
กับคุณแม่ไปหาน้องสาวอะ จนกระทั่งเจอคุณแตงโม ในแม่น้ำที่ลอยขึ้นมาเนี่ย
ถามว่าเออสิ่งที่คุณปอเขาบอกเนี่ยหรือว่าเพื่อนบอกว่าคุณแตงโม
ไปปัสสาวะท้ายเรือเนี่ยแล้วตกเรือเนี่ย คิดว่ายังไงพี่ชายคุณแตงโม
บอกกับเรานะครับบอกว่าตัวของเขา แล้วก็ครอบครัวไม่มีใครเชื่อว่าเป็นเรื่องจริง
ขอให้เพื่อนของแตงโมออกมาพูดความจริงสักทีนึง
ส่วนประเด็นที่ทางคุณปอบอกบอกจะมาดูแลแม่แทนคุณแตงโมเนี่ย
พี่ชายคุณแตงโมบอกว่ายังไม่ขอพูดถึงเรื่องนี้
ตอนนี้อันดับที่หนึ่งเลยอยากรู้ความจริงก่อนว่าเกิดอะไรขึ้นกับน้องสาวของเขา
ให้ ทุกอย่างเกี่ยวกับน้องเนี่ย มันชัดเจนมากกว่านี้นะครับ
ไม่ได้ติดต่อไม่ได้ต่อไม่ได้คุยครับ
ใช่ครับก็ให้ตำรวจทำงานให้เต็มที่ครับ
ขอให้ตำรวจทำงานให้เต็มที่ตั้งใจทำงานอย่างที่ประชาชนคาดหวังไว้กับตำรวจ
แล้วก็ครอบครัวคาดหวังไว้กับตำรวจนะครับ ว่าจะได้ครับ
แสดงว่าที่ผ่านมาเราเชื่อว่าทางฝั่งนู้นยังไม่พูดความจริงใช่ไหม
ความคิดผมคิดว่าอย่างนั้นครับอาจจะพูดความจริงแต่อาจจะพูดยังไม่หมดหรือเปล่า
ครับ ครับ ครับ ครับ ขอให้พูดความจริงให้หมด ส่วนตัวพี่คิดว่าอุบัติเหตุไหมฮะ ถ้า เอ่อจากหลายๆอย่างที่มันปรากฏ
มันก็คิดได้หลายอย่างนะครับอาจจะเป็นอุบัติเหตุด้วย
หรือว่าโดยตั้งใจหรือไม่ได้ตั้งใจอันนี้เราก็ไม่รู้

นี่สิ่งที่หลายคนเขาสะท้อนออกมานะฮะ